ชาวเน็ตเขาพากันยกมือสาธุทันทีที่เห็นภาพนี้

นี่ค่ะเป็นปรากฏการณ์สุดแปลกเหนือท้องฟ้าเมืองบุรีรำ
คุณผู้ชมนะคะทั้งคุณทั้งสองคนดูซิแล้วทายว่าเป็นรูปอะไรคะ

คือไม่ต้องไม่ต้องไปคิดเยอะเลยนะ
อะไรอย่างงี้นะ เออ ใช่ แล้วแบบ มาชัดเจนนะคะทั้งส่วนส่วนหัว กระทั่งมาถึงส่วนหางแล้วก็ส่วน ลำตัวเนี่ยนะคะ พระจันทร์ส่องแสงดั่งพญานาคหนุ่มบุรีรัมย์คนหนึ่งเขามาโพสต์เอาไว้แล้วก็เป็นปรากฏการณ์แปลกเหนือท้องฟ้าเมืองบุรีรัมย์ อา ครับ ครับ อืม ครับ ครับ
ซึ่งสร้างความฮือฮาอย่างมากบนโลกออนไลน์นะคะ
ไม่ว่าจะเป็นจังหวะการกดชัตเตอร์ที่พอดีเป๊ะ
หรือปรากฏการณ์ธรรมชาติจากสิ่งศักดิ์สิทธิ

ให้เห็นแต่ไม่รู้ล่ะว่าเพราะอะไรแต่ว่าสิ่งที่ปรากฏบนหน้านี้
มะม่วงซิ่งบุรีรัมย์เขาโพสต์เอาไว้นะคะเป็นภาพของดวงจันทร์ส่องสว่าง
ใต้กลุ่มเมฆ ภาพนี้ถ่ายไว้เมื่อวันที่ สามสิบ ตุลาคมที่ผ่านมาเองค่ะ ครับ

แต่เมฆกระจายตัวเป็นริ้วยาวลงมา

คือถ้ามองดีเหมือนพญานาคคาบลูกแก้ว
แต่แป๊บนึงผมเห็นเหมือนหน้าคนเหมือนกันนะ

เจ้าของโพสต์เนี่ยนะเขาบอกเลยเขาบอกว่าแหมเกิดมายี่สิบปีไม่เคยเห็นเลย
ปรากฏการณ์สวยงามมากขนาดนี้
ภาพนี้เขาถ่ายได้ตอนค่ำๆตอนหกโมงครึ่งเอง
นะคะที่บ้านโคกระกาน้อยตำบลสองห้องอำเภอเมืองบุรีรำนะคะ

บางคนบอกแบบนี้คุณเห็นเป็นตัวเลขด้วย

อืม รู้แล้วใช่ไหมคะรู้แล้วใช่ไหมคะ

ขอสาธุด้วยคนได้ไหมอะ ค่ะสาธุ

นะฮะ งกหน้าดูกันใหญ่เลย ครับ